ความคืบหน้ากรณีที่
ไปก่อสร้างบ้านพักตุลาการสารอุทธรภาคห้า
ที่เชิงดอยสุเทพในส่วนที่มีการคัดค้าน

เพื่อทวงคืนผืนป่าดอยสุเทพ
ไปฟังพร้อมกันค่ะ บ้านหรูของผู้มั่งมี เงินภาษีพวกเราทุกคน จากน้ำตาของประชาชน สร้างให้คนผู้หลักบัก
แผ่นดินเยอะแยะมากมี มาเลือกขี้ใส่หัวคนเชียงใหม่
จนป่าแหว่งต้นไม้บันไล
มองขึ้นไปเหมือนกับป่าช้า
เพลงนี้ชื่อว่าเพลงเอาบ้านพักตุลาการคืนไปเอาป่าไม้คืนมา
ซึ่งนายประเสริฐคาเนชั่นเป็นประธานชมรมศิลปินล้านนาบอกว่า
เนื้อหาในเพลงเกิดจากความร่วมมือร่วมใจของ
ประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่ที่มีความรักแล้วก็ห่วงแหนพื้นที่ป่าดอยสุเทพ
ขณะที่สมาคมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ภาคเหนือก็วันนี้ออกแถลงการ
ขอคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพโดยบอกว่า
โครงการนี้ไร้ความเหมาะสมในหลายมิติเช่นอะไรบ้าง
มิติของสิ่งแวดล้อมมิติของเศรษฐศาสตร์สังคม
โดยเฉพาะมิติด้านวิศวกรรม

ก็จะมีความเสี่ยงสูงจากดินถล่มเมื่อเกิดฝนตกหนัก
แล้วก็มีความเสี่ยงจากการซุดตัวของพื้น
พื้นที่ที่น้ำจะไหลลงมาด้วย
ตามความลาดชันของพื้นที่นั่นเองค่ะ
โดยสมาคมยืนยันว่าต้องมีการรื้อถอนโครงการในส่วนของบ้านพัก
แล้วก็ฟื้นฟูสภาพป่าให้กลับมาดังเดิม
ส่วนสำนักงานศาลที่ก่อสร้างอยู่บริเวณด้านล่าง
เห็นควรให้อยู่ในดุลยพินิษฐ
ของสำนักงานสารยุติธรรมพิจารณา
อันนี้แล้วแต่สมควร
เพลงก็สามารถสะท้อนความรู้สึกของประชาชนได้ชัดเจนนะครับ
ว่าเรารู้สึกอย่างไรนะครับ